ดูเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่บ้างอันนี้เนี่ยมีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาอัดคลิปนะคะ
กลายเป็นคลิปที่โด่งดังเลยนะ
แต่ทีนี้เนี่ยก็มีการชี้แจงจากสารวัตรจราจรที่ออกโรงมา
โต้บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะ
อยากให้เห็นใจคุณลุงวัยเจ็ดสิบกว่าปีหน่อยที่ปั่นจักรยานเป็นสิบกิโลเมตร
แล้วมาทำหน้าที่เป็นจิตอาสาช่วยโบกรถป้องกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะคะ
ดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยค่ะ เมื่อกี้ผมมาทางตรงนะครับโดนด่าตำรวจนักเลงนะครับ เนี่ยครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไรครับ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
เห็นไหมครับตำรวจนะครับตำรวจนักเลงนะครับ
แล้วก็บอกว่าดูจากเครื่องแบบเนี่ยคือน่าจะเป็นอาสาจราจรนะคะ

จะถูกจะผิดก็ไม่ควรทำกับใครแบบนี้

ใส่เครื่องแบบแล้วทรงพลังเป็นมาเฟียด่าประชาชนด้วยถ้อยคำหยาบคาย
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ช่วงเย็นวันที่ แปด กรกฎาคม
ขณะที่หนุ่มวัยรุ่นคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาโต้เถียงกับอาสาจราจรรายนี้บอกว่า
ตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคนมาทางตรงอะ
แล้วมีรถกระบะขับออกมาตัดหน้าเลยบีบแตร่ใส่
แต่กลับโดนอาสาจราจรตะคอกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเขาว่าอย่างนี้นะคะ
โดยท้ายคลิปหลังจากโต้คารมกันเสร็จเนี่ย
อาสาจราจรก็เอื้อมมือไปจับแขนหนุ่มวัยรุ่น
แล้วก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่า

มีสิทธิ์อะไรจะมาแตะต้องตัวแบบนี้นะคะ
ในวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทวชิระวัฒนารดี
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรสันกำแพง
ก็เลยมาชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่า

ถนนสายวัฒนธรรมเชียงใหม่สรรกำแพง

ขออภัยค่ะตะบนสันกลางอำเภอสรรกำแพงนะคะแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดกัน
ระหว่างคนถ่ายคลิปกับคุณลุงอาสาจราจรอายุเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ซึ่งคุณลุงเนี่ยตะโกนบอกรถยนต์คันหนึ่งขณะชะลอเลี้ยวว่าเดี๋ยวก็ชนกันตาย
ทีนี้คนถ่ายคลิปคงเข้าใจผิดว่าด่าเขาอะด่าเนี่ยคนถ่ายคลิป
ก็เลยวนรถจักรยานยนต์กลับมาที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์เนี่ยแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเนี่ย
ตามคลิปเลยนะคะ ก็ยอมรับว่าคุณลุงอาสาจราจรอายุเจ็ดสิบกว่าปี
รายนี้เนี่ยเป็นคนพูดตรงลักษณะนิสัยนะบางครั้งก็พูดเหมือนกับพูดแรงแรงบ้าง
แต่เป็นคนจิตใจดีที่ตะโกนก็คงอยากให้ขับรถกันระมัดระวังเท่านั้นเอง
ว่าจุดเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะอยากให้เห็นใจคุณลุงอาสาจราจรอายุเจ็ดสิบกว่าปี
ที่เขาปั่นจักรยานมานะ จากตำบลป่าบงอำเภอสารพีมาสันกำแพงกว่า สิบ กิโล เพื่อเป็นจิตอาสา
แล้วคือเขาทำหน้าที่นี้มานานแล้วบกรถป้องกันอุบัติเหตุ
แม้ว่าจะอายุมากแต่ถือว่าท่านยังทำงานช่วยเหลือสังคมนะคะ
เดี๋ยววันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคมนี้แหละ จะมีการพูดคุยกับคุณลุงอาสาจราจร
แล้วก็จะติดต่อคนถ่ายคลิปเนี่ยให้มาพูดคุยกัน
จะได้ปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะก็บอกว่า
คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน นะคะ เห็นอกเห็นใจกันด้วย อืมค่ะ